คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
เองเบิ้ลเครื่องใส่ข้าทำไม

แต่เขาอาจจะมึงกับกูนะฮะ
มึงเบิ้ลเครื่องใส่กูทำไมขอตบสักทีได้ไหม
ไม่ตบเปล่านะฮะเอามีดแทงเลย
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่มาเจอคนเจ็บนี่นอนเพราะว่าถูกแทงที่ก้น
เห็นไหมที่ก้นขวาเลือดไหลอาบนะฮะ
แล้วก็มีที่ขานะครับก็เป็นแผลเหมือนกันนะครับ
นี่คือนายธีรพัฒน์ศรีศุกร์อายุ ยี่สิบสอง ปีนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ที่ถนนศรีนครเขื่อนขันที่ตำบลตลาด
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ทีนี้เขายังพอจะให้ข้อมูลกับตำรวจได้นะ

ผมขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อบุหรี่
ซื้อบุหรี่เสร็จก็ขี่ออกมาจากร้าน
สวนทางกับผู้ก่อเหตุซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
อยู่ผู้ก่อเหตุตะโกนบอกเบิ้ลรถใส่กูทำไม
หลังจากนั้นก็เกิดเป็นเหตุการณ์ไล่แทงกันนะครับ
มากี่คน คนเดียวครับ ขับขับรถมาหรือเดินมา เดินขับรถครับ มอไซค์เหรอ

ขับออกมามันขับไปแล้วมันแล้วมันก็วนกลับมาหาผม โดนนี่ด้วยแน่เลยนะ
ใช้อะไรทำร้ายเราอะมีดครับแทงกี่ทีอะ
นี่ฮะเจ็บก้นอยู่เพราะถูกแทงนะครับ

ส่วนเพื่อนของนายธิรพัฒน์คนเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นจริงนั่งเล่นกันอยู่หน้า

แต่ว่านายธิรพัฒน์ขอตัวกลับบ้านก่อน
เขาก็คงไปซื้อบุหรี่ก่อนจะแวะกลับบ้านนะครับ
ทีนี้สักพักหนึ่งนายธีรพัฒน์ขี่รถกลับมาอย่างรวดเร็ว
ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ตรงนี้เพื่อมาให้เพื่อนช่วย
จอดรถได้ก็วิ่งมาหาเพื่อนเลย
ขณะที่ผู้ก่อเหตุขี่รถตามมา
ผู้ก่อเหตุก็จอดรถเหมือนกันเดินเข้ามาหานายธีรพัฒน์
บอกว่ามึงเบิ้ลเครื่องใส่กูทำไมขอตบสักทีได้ไหม
จากนั้นก็ควักมีดออกมาไล่แทง
นายธีรพัฒน์วิ่งหนีก็ถูกแทงก้นแทงขาไปต่อหน้าเพื่อนเลย
และหลังจากนั้นคนก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจสพพระประแดงลงพื้นที่ในการตรวจที่เกิดเหตุหาพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องไปดูนะฮะว่ามีกล้องวงจรปิดตัวไหนบ้าง
ที่สามารถจับภาพได้เพื่อหาเบาะแสคนก่อเหตุ
แล้วก็ควบคุมตัวมาดำเนินคดีนะครับ